ผมอยากจะบอกว่าอาชีพนี้

มันจะต้องมีสปิริตด้วย

ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝั่งผู้ชุมนุมทั้งสองฝั่ง
เราต้องอยู่ให้ได้แต่เราไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
แต่เราคือส่วนหนึ่งเราคือผู้บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆไว้
ชื่อเอกลักษณ์นะครับ ไม่น้อยเป็นช่างภาพส่วนกลางของไทยรัฐออนไลน์ครับ
กับในการทำงานข่าวทุกวันที่เราออกจากบ้านเนี่ย
เราจะได้เจอสถานการณ์ที่แตกต่างกันในทุกๆวัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวเดียวกันแต่ว่าแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
แต่ละวันมีความท้าทายมีความยากง่ายของงานไม่เหมือนกัน
อุปสรรคไม่เหมือนกัน บางวันก็ยาก บางวันก็ง่าย
มันอยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหาในแต่ละวันยังไง
เพราะการถ่ายภาพข่าวทุกวินาทีมีค่า
ถ้าเราพลาดแล้วหลาย ๆ ครั้งคือพลาดแล้วคือพลาดเลย
แค่เสี้ยววินาทีถ้าเราไม่ทันเหตุการณ์ตรงนั้น
เราก็จะ พลาดพลาดไปเลย
ชื่อนายวัชระชัยคล้ายพงศ์
เป็นช่างภาพประจำไทยรัฐออนไลน์
ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วของการเป็นช่างภาพข่าวครับผม
มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องออกภาคสนามตลอด
ถ้าเป็นนักข่าวยังสามารถยกหู โทรสัมภาษณ์ข่าวได้

ช่างภาพข่าวจะต้องไปพื้นที่เท่านั้น ถึงจะได้ภาพกลับมา
ไม่มีงานไหนตายตัวว่าจะเป็นงานที่ยากที่สุดหรือง่ายที่สุด
เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลาสถานที่สภาพอากาศ

อย่างอย่างวันนี้เหตุการณ์การชุมนุมการมีฝนตก
มันเป็นอุปสรรคในการทำงาน ถ่ายภาพ
ไม่ว่าภาพนิ่งหรือวิดีโอเพราะว่าอุปกรณ์เราจะต้องเสี่ยงกับการเปียกน้ำ
แล้วเราไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่

ร้อนกับเย็นเจอกันสิ่งแรกที่จะเป็นอุปสรรคคือฝ้า
ถ้าเกิดฝ้าเมื่อไหร่ปุ๊บงานตรงนั้นเราต้องหยุดเลย
เพราะเราจะไม่สามารถที่จะถ่ายภาพต่อได้

ก็ต้องเป็นภาพที่สามารถจะตอบโจทย์
และเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์นั้นๆให้จบได้ภายในเฟรมเดียว
คือคนเห็นปุ๊บโป๊ะรู้เลยว่าอันนี้คือเรื่องอะไร
เกิดที่ไหนและใครที่อยู่ในนั้น
บางคนคิดว่าชอบพูดว่าอุปกรณ์ไม่สำคัญเท่ากับมุมมอง
แต่ในหลายสถานการณ์อุปกรณ์เนี่ย
คือสิ่งที่จะทำให้เราได้ได้มุมมองของเราออกมา
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์และมุมมองทั้งสองอย่างต้องควบคู่ไปด้วยกัน
และทั้งสองอย่างต้องเสริมซึ่งกันและกัน
เราถึงจะได้ภาพที่เป็นเป้าหมายที่ที่เราต้องการ

ตามหนังสือนิตยสารท่องเที่ยว
อย่างมุติยังมีคดีฆาตกรรมมีคนตายอย่างเงี้ย
เราจินตนาการภาพไปแล้วว่ามันต้องเจอยังไง
เพราะเรามีข้อมูลว่ามีเหตุอะไรฆ่ากันยังไง
แต่พอเราไปถ่ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสงสารเขาไหม
แบบว่าเขานอนกอดศพอยู่ญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้
เขารู้สึกผมนะผมยิ่งสงสารเข้าไปอีก
แล้วภาพจะต้องเป็นยังไง
ภาพที่เห็นก็คือ อะกอดศพอยู่
คือมันเป็นภาพที่ดี เอาเท่าที่พอได้
เพราะว่าถ้าสิ่งนี้เกิดกับเราเราคงไม่ชอบ
แต่เราไปด้วยหัวใจที่เราต้องการจะนำเหตุการณ์นี้

ตอบกับคำว่าเราเป็นสื่อมวลชน เท่านั้นเอง
ในตอนนี้ข่าวที่ที่ฮอตเป็นกระแสมากก็คือการชุมนุม
คุณจะเซฟตัวเองตรงไหนคุณต้องไปอยู่ในที่

เรื่องการใช้อุปกรณ์ สอง ประเมินสถานการณ์ให้เป็น
ดูความจำเป็นว่าภาพนี้จำเป็นหรือไม่
เพื่อจะง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ส่วนทางด้านม็อบ ทางด้านผู้ชุมนุม
เขาก็จะเห็นเป็นสื่อเขาก็จะไม่ยุ่งกับสื่อ
บางครั้งการการการการปาอะไรพวกนี้สิ่งของอะ
มีทั้งตำรวจและผู้ชุมนุมอาจจะมีการปาผิดพลาด
สื่อก็มีโอกาสแต่เราต้องอยู่ในในจุดที่เรารู้สึกปลอดภัย
เวลามีเห็นแสงไฟแล้วต้องพยายามมอง

ไม่ไม่ใช่แค่การใส่ของแต่คือการ support ด้านหลังเรา
เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะมากระแทกข้างหลังเรา
หรือด้านหน้าอุปกระเป๋ากล้องอันนี้
นอกจากใส่กล้องแล้ว ช่วย support เรา
เวลามีอะไรเข้ามากระแทกก็จะโดนอันนี้ก่อน
ซึ่งอันเนี้ยมีมีเคสล่าสุดเลย
มีพลุกระเด็นมาแล้วมาระเบิดตรงนี้เลย
ข้างหน้าเลย ซึ่งตัวเนี้ย save ไว้

แต่ละม็อบด้วยความที่ character ไม่ไม่เหมือนกัน
ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งเราก็จะโดนลูกหลงของอีกฝั่งนี้ได้
ถ้าเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะโดนลูกหลงของอีกฝั่งหนึ่งได้
แต่เราก็มีการระมัดระวังตัวได้
หากเราเรียนรู้ว่า วิถี

วิถีที่อันตรายคือช่วง สิบถึงสิบห้า เมตรของแนวหน้า
จะเป็นช่วงระยะที่หนังสติ๊กสามารถยิงถึง
และสามารถขว้างปาสิ่งของได้

หากอยู่ในระยะประมาณ ยี่สิบห้า เมตร
ก็คือยังเป็นระยะที่กระสุนยางสามารถหวังผล
คือเราเราเราเสี่ยงต่อการโดนกระสุนยางได้มาก
หลังจากที่เราได้ภาพที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ย
ข่าวสามารถทำให้เรารู้จักชีวิตได้เยอะ
ผมถ่ายจากสูงมาต่ำมาหมดแล้วทุกเหตุการณ์
แล้วที่สำคัญมันสอนให้ผมทันโลก

ผมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไม่รู้ข่าว คุณวิ่งไม่ทันโลก
ถ้าคุณรู้ข่าวคุณจะทันโลก
ที่มาตั้งแต่เป็นช่างภาพข่าว
สิ่งหนึ่งที่เราเราคิดก็คือเราได้ตอบแทนสังคม
เราเป็นคนอาสามาเองที่จะมาอยู่ที่จุดนี้
เราก็ต้องทำหน้าที่ในการเป็นสื่อมวลชน
เพื่อตอบแทนสังคมให้ได้ดีที่สุด
ข่าวที่เร็วที่สุด คนที่ดูก็จะได้ดูเร็วที่สุด

หรือได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือได้เร็วที่สุด
ถ้าเจอเหตุการณ์พี่จะเลือกจะช่วยคนก่อนหรือกดชัตเตอร์ก่อน
เข้าใจว่ายุคนี้อุปกรณ์มันสามารถช่วยได้แล้วก็ถ่ายภาพได้ด้วย

ผมไม่รู้หรอกเหตุการณ์นั้นจะเป็นยังไง

ถ้าผมสามารถช่วยคนนี้รอดชีวิตได้
คนคนนี้จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้กว่าภาพที่ผมถ่าย
โปรดติดตามตอนต่อไป